คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของน้องนิวตัน
เด็กชายวัยสี่ขวบซึ่งน้องก็ยังพูดไม่ค่อยได้
ก็ปรากฏว่าหายออกไปจากบ้านที่ตำบลหาดกรวด

ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับตอนบ่ายสองนะ
ตอนนั้นอยู่บ้านกับตาสองคน เมื่อวานเนี้ยแล้วตาเผลอนอนหลับ
ตื่นขึ้นมาไม่เห็นหลานชายแล้วออกตามหารอบบ้านเลยแต่ไม่พบ
ก็เลยแจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้าน ระดมชาวบ้านกันออกตามหานะ
ตามข้างทางที่ห่างจากบ้านของเด็กไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แล้วก็ตามบ่อตามสระต่างที่หมู่บ้านก็มีหลายสระซะด้วย
หายังไงก็ไม่เจอนะครับ ช่วยกันงมหาก็ไม่เจอเดินหาตามป่าก็ไม่เจอ
ทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองก็มาช่วยกัน แบ่งกำลังกันออกค้นหานะครับ
ทั้งวันทั้งคืนไม่พบฮะยายของเด็กบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ออกไปทำธุระให้ตาเลี้ยงหลานชายปกติยายจะเป็นคนดูหลานคนนี้เอง
แล้วหลานก็ไม่เคยไปเที่ยวเล่นที่ไหนไกลจากบ้านวิ่งเล่นอยู่แถวถนนหน้าบ้าน
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีหายไปตอนนั้นครอบครัวเป็นห่วง
แล้วก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่หลานหายไปจากบ้าน
เขาก็ออกเล่นก็ยายตอนยายอยู่เขาจะเป็นคนติดยายเขาจะไม่ไปไหน
เขาจะเล่นอยู่แถวนี้หลังบ้านอยู่ตรงนี้เขาไม่ไปไหน
แต่ตอนยายไม่อยู่กับตานี่ตาก็ไม่รู้เหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดอยากจะไม่ไปอยากจะไม่สงสารพี่สาวแล้ว

เขาตามหาเขาตามหาตามในห้องตามอะไรเผื่อเขาหมก
เสร็จแล้วตาเขาบอกว่าตามหาไม่ได้แล้วในบ้านเขาก็เลยไปขอร้องชาวบ้านเนี่ยมาช่วยหา
หลานอายุสี่ขวบชื่อน้องนิวตัน

ใช่เขาเป็นดาวซินโดม แต่หมอบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเยอะเขาฉลาด
ก็วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ปูพรมค้นหาอีกนะครับ
แต่ทีนี้มันก็มีเรื่องที่แบบแหมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
ทางครอบครัวได้ไปเชิญหมอหวานเขี้ยวเหล็ก
ซึ่งหมอหวานเขี้ยวเหล็กก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยวัดหมอนไม้ด้วย
เป็นผู้ชำนาญเรื่องศัยศาสตร์
หมอหวานก็มาช่วยทำพิธีเปิดป่านำเครื่องเส้นไหว้ต่างนะครับ

ขณะทำพิธียายก็ตะโกนเรียกหาหลานชายด้วยนะถึงขั้นร้องไห้เสียใจเลย
ขอให้พบเจอหลานโดยเร็ว
ตาลยายรออยู่นะลูก สัญญากันแล้วนะลูก
ไว้จะกลับมาหายาย
นี่ฮะ แล้วหายไปเมื่อวานบ่ายสอง อยู่ดีดีบ่ายสอง ค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่เจอน้องนิวตันครับ
ไปเจออยู่ที่ใต้ต้นมะม่วงด้านหลังโรงเรียนบ้านไผ่ใหญ่
แต่สภาพน้องคือแบบถอดเสื้อผ้าหมดเลยนะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีเพื่อดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ
พบว่าไม่มีร่องรอยการบาดเจ็บอะไรนะครับแต่ก็คือขาดอาหารกับขาดน้ำ
เพราะว่าหนึ่งวันหนึ่งคืนหายไป ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ให้น้ำให้น้ำหวานให้ดื่มนะครับ
มีบาดแผลบ้างก็เป็นพวกร่องรอยแมลงกัดต่อยมีแผลถลอกนะครับ
ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ท่ามกลางความโล่งอกของชาวบ้านแล้วก็ครอบครัว แม่ ไม่น่าเชื่ออยู่ดีก็เจอ นะ